ส่วนที่ญี่ปุ่นเองเขาเป็นต้นตำรับของตัวโปเกมอน
น่ารักแต่ว่าญี่ปุ่นเขาก็ได้เล่นช้ากว่าประเทศอื่นนะครับ
เขาเพิ่งได้เล่นประมาณสองสัปดาห์ที่ผ่านมา
ตอนนี้มีการจัดขบวนพาเรทเจ้าตัวปิกาจู
ตัวเอกของโปเกมอนน่ารักมาก

ไม่ใช่มาตัวเดียวนะคุณดูสิมาเป็นขบวนเลยนะฮะ
โดยประชาชนหลายพันคนที่ชื่นชอบโปเกมอน
โดยเฉพาะตัวการ์ตูนเอกอย่างปิกาจูตัวสีเหลืองแบบนี้
ก็ไปรวมชมขบวนพาเรทของปิกาจู
ในเมืองโยโกฮามากันคึกคักเลยนะครับ
ในงานนี้คุณถ่ายว่ามีปิกาจู้มากี่ตัว
กี่ตัวคะ ห้าสิบตัวน่ารัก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
เพื่อเป็นการเกาะกระแสฟีเวอร์ของโปเกมอนโก

นอกจากนี้ยังมีเด็กและขบวนแดนเซอร์อีกหลายสิบคน
ร่วมเต้นต่อท้ายกระบวนพาเรทกันอย่างคึกคักด้วยนะครับ
ผู้จัดงานนี้ก็คือยุกะนางไงบอกว่า
เมืองโยโกฮาม่าแห่งนี้เคยจัดอีเวนต์แบบนี้มาแล้วเมื่อปีที่แล้วนะครับ

มีนักท่องเที่ยวเกือบสองล้านคนหลั่งไหลเข้ามายังเมืองท่าแห่งนี้
ซึ่งในปีนี้เพียงแค่การจัดงานวันแรกก็ประเมินว่ามีนักท่องเที่ยวมากกว่าปีที่แล้วครับ
ทำให้โอ้โหตอนนี้นักท่องเที่ยวเยอะมาก

เช่นเดียวกันนะครับและเกมนี้สามารถเล่นได้แล้วใน สามสิบห้า ประเทศ โดยในหลากหลายประเทศก็ยังมีคำเตือนในการเล่นเกม
ความเสี่ยงที่จะถูกจี้ปล้น

หากมัวแต่สนใจเล่นเกมแต่หน้าจอนะครับ
แต่จับปิกาจู้ไปชนคนอื่นซะ
โอ้ ล้มหน้ามู่เลย ล้มหน้ายู่เลย